เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน
เมื่อสายตรวจเขาเรียกรถเก๋งคันหนึ่ง
ให้จอดเพื่อจะให้ตรวจนะฮะ
ปรากฏว่ารถเก่งคันนี้ไม่ยอมครับ
ฝ่าด่านออกไปเลยอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปฐุมธานี
จนทำให้สายตรวจต้องขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ล่าแล้วก็ยิงปืนเข้าใส่ล้อของรถเก่งคันนั้น

แต่รถเก่งคันนั้นไม่หยุดขับหนีไปเลยฮะ

เมื่อวันที่แปดมิถุนายนไปดูภาพนี้กันหน่อยฮะ
เราเราจะ
เฮ้ย จะไปไหนอะ เออ จอดเฉยจอดเฉย

ปืนหมดลูกกระสุนหมด

โอ้โหคนในรถที่เป็นเจ้าของคลิป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

ขณะที่รถเก๋งต้องสงสัยเนี่ย

จึงต้องตัดสินใจยิงที่ล้อรถ
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ลงโซเชียล

การทำงานของตำรวจจำนวนมากนะครับ

นายตุลยวัฒน์จันประสาท

ผู้ต้องหาที่ขับรถคันสีบอลเงินเนี่ย

นำตัวมาแถลงข่าวนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกวิวัตรอัศววิบูรณ

ธัญบุรีเปิดเผยครับว่า
ในวันเกิดเหตุ แปด มิถุนายน

ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

จึงขี่รถจักรยานยนต์ติดตาม
จนถึงแยกไฟแดงบริเวณหมู่บ้านเศรษฐศิริ
ซึ่งก็เป็นที่ที่รถติดนะฮะ

มีผู้ถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้ไว้ได้นะครับ

แม้ว่ารถจะติดแต่พยายามที่จะหาช่องทาง

ตำรวจจึงต้องปฏิบัติการในการยิง

แต่ผู้ต้องหาก็ยังขับหลบหนีออกไปได้นะคุณ

ซึ่งพบว่าเป็นผู้ขับขี่ในวันนั้น
และได้ติดต่อมารับทราบข้อกล่าวหา

นายตุลยวัฒน์จันประสาทนี่เองนะครับ

หลายคนดูคลิปบอกโอ้โหสงสัยขนยาบ้ามาแน่

ยังไม่หยุดขนาดนี้อีกนะครับ
แต่จริงแล้วเขาเปิดเผยว่าอะไร
ไปฟังเสียงนายตุลยวัฒน์ฮะ

แบบมันเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับ อ่า ครับ

ผมแบบกลัวอะไรอย่างนี้ผมก็เลยขอไปก่อน

คือแค่กลัวอย่างเดียวเลย ฮะ กลัวเพราะว่าทำเอกสารรถไม่เรียบ
ร้อยแค่นั้น ไม่ได้มี ครับ ครับ

และใบขับขี่หมดอายุ
แล้วต้องกลัวขนาดนี้เลยเหรอ?

หรือว่าความเดือดร้อนของผู้อื่น
แล้วก็ขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
ซึ่งปฏิบัติตามหน้าที่แล้วก็ขับขี่รถ

เบื้องต้นได้ส่งสารเพื่อเปรียบเทียบปรับนะครับ